ช่วงนี้นะคะที่จังหวัดนครพนมค่ะ
นอกจากฝนจะไม่ค่อยตกช่วงที่ผ่านมาแล้ว
ตอนนี้ฝนทิ้งช่วงหายไปเลยนะคะ
ทำให้สถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงตอนนี้ลดลงอย่างรวดเร็ว
จนสันดอนทรายโผล่ขึ้นมาแบบนี้

สวยแต่ว่ามันจะส่งผลกระทบต่อปลา
ปลารวมถึงชาวประมงที่จะต้องออกหาปลา
ปลามันไม่อยู่นะคะสภาพดินสภาพน้ำแบบนี้เนี่ยนะคะ

ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะ
คือเริ่มเป็นชายหาดขึ้นมา
เป็นสันดอนทรายขึ้นมาและเป็นพื้นที่กว้างกลางแม่น้ำโขง
หลังจากระดับน้ำลดลงอย่างรวดเร็วกว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะ
และปีนี้ปริมาณฝนเฉลี่ยสะสมต่ำแถมทิ้งช่วงด้วย
มันจะไปส่งผลกระทบต่อการเดินเรือการหาปลา
โดยเฉพาะหาดท้ายเมืองหรือว่าชาวบ้านเขาเรียกจุดนี้ว่า
หาดทรายทองศรีโคตรบูรณ์
ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในช่วงหน้าแรงนะคะ
แต่เขาบอกว่าปีนี้มันผิดปกติมันผิดธรรมชาติ
เพราะเป็นช่วงฤดูฝนแต่กลับมีหาดทรายโผล่ขึ้นมากลางน้ำแล้ว

คือปกติแล้วเขาไปเขาจะไปเล่นน้ำ
แต่ถ้ามันไม่มีน้ำแบบนี้มันจะไปเล่นอะไรล่ะคะ
มันไปเที่ยวไม่ได้ได้แต่ไปยืนดูอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ
อกจากนี้เขาบอกว่ายังมีพื้นที่กว้างกว่าทุกปีด้วย
จุดนี้ที่สันดอนทรายมันโผล่ขึ้นมา
นายอาทิตย์พนาศูนย์ประธานชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนครพนม
บอกว่าปีนี้ถือว่าระดับน้ำโขงผันผวนมากที่สุดในรอบ
ฟังนะคะในรอบเกือบหนึ่งร้อยปี
จากการศึกษาพบว่าปัจจัยสำคัญมาจาก
โครงการก่อสร้างเขื่อนน้ำโขงในประเทศจีนรวมถึงในสปปลาว
ทำให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศทางธรรมชาตินะคะ

ในอนาคตปัญหาขาดแคลนน้ำจะกระทบรุนแรงมากขึ้น
และยากที่จะแก้ไขค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงอย่างสะดุดแล้วก็ก้าวกระโดดโดยทีเดียว
ว่า ผลเสียหายแล้วก็ความวิบัติ
กดอย่างไม่ได้มีสัญญาณเตือนเลย
มาปีนี้ก็หดมองดูชายหาดนี่
เปรียบเสมือนกับว่ามันอยู่ในช่วงของเดือนมีนาเมษา
ทราบกันดีนะว่ามันก็คือช่วงสงการนั่นแหละ
การจะขึ้นลงลงของน้ำเนี่ยก็คือการปล่อยน้ำออกลงมาใช่ไหม

ก็จะทำให้เกิดการกัดซ้อตลิ่งสูง
แล้วก็สัตว์น้ำในระยะยาวก็จะมองเห็นผลอย่างชัดเจน
เสียแน่นอนครับเสียแน่นอน
นายอาทิตย์ยังบอกเพิ่มเติมนะคะบอกว่าสิ่งที่สำคัญ
และเป็นห่วงมากที่สุดคือวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน
ที่อาศัยอยู่สองฝั่งรุ่มน้ำโขง
หลังจากนี้จะเปลี่ยนไปปลาน้ำโขงพอหายากมากขึ้น
รายได้ของประชาชนที่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งโขงมันก็จะลดลง
ปีนี้น้ำโขงต่ำตั้งแต่ช่วงฤดูฝนและลดระดับเร็วกว่าทุกปี
กระทบธรรมชาติระบบนิเวศพังปลาน้ำโขงไม่สามารถขึ้นไปวางไข่ต้นน้ำ

สิ่งที่ตามมาพอปลามันลดลงค่ะ
รุ่มน้ำโขงก็ต้องเตรียมรับมือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ใช้คำว่าจะต้องประทังชีวิตให้อยู่รอดต่อไปให้ได้เลยนะคะ
คือแหล่งอาหารของปลามันลดลงปลามันลดลง
น้ำลดมันก็ไปส่งผลกระทบต่องานเกษตรกรรมต่อไปอีกนะทีนี้